ไม่ได้พูดยอมรับตรงหรอกว่าอ๋อผมข่มขืนคุณครับ
ผมก็ทำชำเราคุณครับแต่ว่ามีการในคลิปเนี่ยมีเนื้อหาประโยคที่บอกว่า
เออไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะติดโรคหรือจะติดท้องเขา safe ป้องกันอย่างดีเขาใส่ถุงยางอนามัย
ได้มีการพูดคุยกับตำรวจโรงพักเนี่ย เขาเป็นคนพูดเองนะคะว่าหมอคนนี้อีกแล้วเหรอ
เคยมีหลายคนแล้วที่มาแจ้งความในลักษณะแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วจบไปด้วยการไกล่เกลี่ยยอมความกันไป
เพราะว่าโอเคแหละถ้าสมมุติว่าการกระทำชำเราเนี่ยมันต่ำกว่ามันไม่ได้ต่ำกว่าสิบแปดมันเป็นเรื่องของการยอมความกันได้อยู่แล้ว
ผู้หญิงที่โดนกระทำชำเราอย่างนี้การที่มาออกข่าวมาเอาเรื่องเอาราวอะไรต่างเขาก็คิดว่าเขาก็เจ็บช้ำ
บางทีก็ได้ค่าเสียหายไปก็ยอมความจบกันไปแต่ในเคสของน้องคนเนี้ยเขาบอกว่ายังไงไหนๆออกมาแล้วเขาถึงที่สุด
หลังจากที่ข่าวเริ่มออกไปตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเช้า เราก็มีข้อมูลจากคนที่ทำงานในวงการแพทย์ด้วยกัน โทรมาถาม ว่าโรงพยาบาลจังหวัดนครสวรรค์ใช่หมอชื่อนี้ไหมใช่หมอคนนี้ไหม
ถามว่ารู้ได้ยังไง เขาก็ตอบบอกว่า หมอคนนี้มีประวัติ และก็มีการลวนลามทางเพศ มีการล่วงละเมิดคนอื่นด้วยจริงๆ
ในส่วนตัวพี่พี่เชื่อพฤติกรรมหมอที่ออกไปแบบนี้ไหมครับ

ตั้งสิบกว่าปีตั้งแต่หมอเปิดร้านผมขี่สามล้ออยู่หน้าร้านเขาเนี่ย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
วันนี้ขออนุญาตแทนคุณจอมขวัญหนึ่งวันนะครับ
คุณจอมขวัญไม่สบายกระทันหันนะครับก็เลยมาทำหน้าที่แทน
วันนี้เราจะตามความคืบหน้ากันเกี่ยวกับกรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ได้ร้องเรียนผ่านทางทนายดังนะครับแล้วก็ องค์กรทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับ
บอกว่าเธอไป ตรวจภายในที่คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่อำเภอเมือง
มีคุณหมอคนหนึ่งเป็นคุณหมอผู้ชายสูตินารีแพทย์ก็มาตรวจให้ แต่สุดท้ายแล้วเธอถูกข่มขืนนะฮะ
วันนี้ก็มีการไปตรวจเรื่องของคลินิกกันมีการรับทราบข้อกล่าวหากันไปแล้วของคุณหมอคนนี้
ปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงไว้บางส่วนแต่แน่นอนว่าก็อย่างที่มีเสียงของผู้คนที่อยู่แถวๆนั้น
บางส่วนก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงเหรอ บางส่วนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลาตรวจภายใน
ผู้หญิงที่เข้าไปตรวจภายในกับสูตินารีแพทย์ขั้นตอนต่างเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นยังไงกันแน่
และคดีนี้ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนวันนี้เดี๋ยวคุยกับทนายที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มเติมให้ด้วยทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญนะครับ
วันนี้อยู่กับเราที่ถามตรงๆนะครับสวัสดีครับทนายครับ สวัสดีค่ะ
เอาความคืบหน้าก่อนเลยตอนนี้จนถึงณขณะนี้นอกจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้ว ค่ะ
หมอคนนี้ที่ถูกกล่าวหาไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว หลังจากนี้ไปยังไงต่อ
หลังจากนี้เป็นยังไงต่อก็คือในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ดำเนินไป
แต่ว่า ต้องเรียนให้ทราบว่าคดีอย่างนี้มันเป็นคดีที่ไม่ใช่รัฐอย่างเดียวเป็นผู้เสียหายนะคะ
มันเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวนะคะดังนั้นเนี่ย เราสามารถมอบหมายคดีให้พนักงานสอบสวนทำก็ได้ ครับ
หรือว่าจะจ้างทนายความฟ้องเองก็ได้ อย่างในกรณีอย่างนี้เมื่อคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้รับเคสมา
แล้วส่งต่อให้ทนายนิด้านะคะ เมื่อเราได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว ครับ
ตอนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่เลยก็คือให้ทีมทนายความกำลังร่างฟ้องคดีเพื่อยื่นฟ้องคดีต่อศาลเองค่ะ อืม
ผมดูจากข้อมูลของคดีเนี่ยผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาอายุเท่าไหร่นะ

อายุ ยี่สิบเก้า ไปตรวจภายใน ที่ให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.ค่ะ เมืองนครสวรรค์ คือครั้งแรก ห้า กันยายน ปีนี้ สองห้าหก ค่ะ ค่ะ

อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเพศของทางผู้หญิงหน่อย
รู้สึกเหมือนกับว่ามีการเอาอวัยวะเพศของ
หมอมาถูไถแถว

เพราะว่ารู้สึกยังไม่หายดีไปตรวจอาการอีก

แล้วมาแจ้งเรื่องผ่านทาง
คุณบุ๋มบรรดาหรือว่าทางทนายนิด้าเมื่อไหร่
ติดต่อทางผ่านทางคุณบุ๋มปนัดดามาเมื่อสักประมาณ

วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเขาโดนข่มขืนกระทำชำเลา

แล้วก็หลังจากนั้นเขายังไม่ได้ไปดำเนินคดี

เขาก็กลับบ้านเงียบอยู่ในพวังอยู่ในอะไรของเขาไป
สุดท้ายที่เขาตัดสินใจแจ้งความเนี่ยก็คือวันที่หกครับ
พฤศจิกาเอ้ยหกตุลาขอโทษทีค่ะ

เมื่อเอ่อสักประมาณผ่านมาสักระยะหนึ่งนะคะ
ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เขารู้สึกว่ามัน
เอ๊ะมันมีอะไรคืบหน้าหรือยัง

เขาก็เลยมาหาคุณบุ๋มปนัดดานะคะ
บอกว่าพี่คะหนูถูกข่มขืนช่วยหนูหน่อยค่ะ
พี่บุ๋มก็เลยติดต่อมาที่ทนายนิด้า ค่ะ อืม
คือการที่จะกล่าวหาใครสักคนหนึ่ง

อะไรที่ทำให้ทนายนิด้าดูแล้วก็
เชื่อว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
เพราะต้องยอมรับว่าจากปากคำที่ฟังเนี่ยนะ

หรือว่าประจักษ์พยานตรงไหนอะไรยังไง

เอาจริงทุกอย่างเป็นพยานแวดล้อมหมดเลย
ต้องพูดตรงนี้ตามตรงเลยนะคะว่า
ในกรณีนี้ในคดีข่มขืน
เกินครึ่ง ไม่มีประจักษ์พยานนะ คะ อืม ครับ
ไม่มีใครเห็นหรอกว่าใครกระทำอะไรกับใคร
ส่วนใหญ่อยู่ในที่ระโหฐานที่ลับตาคน

ดังนั้นเนี่ยการที่ไปหาคนมายืนยันว่า
ผมเห็นเขากระทำชำเลากันจริงครับมันไม่มี
เราต้องหาจากพยานแวดล้อมอื่นนะคะ
อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าไปตรวจร่างกายเลย
พวกนี้นะคะไปเก็บเจอถุงยางอนามัย

พยานแวดล้อมที่มันใกล้ชิดมากมากที่สุด
แต่หาก สมมุติว่าล่วงเลยมาแล้วเพิ่งจะมาตัดสินใจนะคะครับ
ก็อาจจะต้องไปในวิธีอื่นแล้ว

กันยามาปลายตุลาอย่างนี้เดือนหนึ่ง

ซึ่งเขาไม่ได้ไปตรวจร่างกายอะไรไว้ก่อนเลย ยี่สิบสี่ตุลายี่สิบสี่
กันยามาต้นตุลาที่ไปแจ้งความค่ะ

เพราะในตอนแรกเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีใดเลย
แต่ตอนแรกไปแจ้งความเอาไว้ตอนต้นตุลา

แจ้งไม่ประสงค์ดำเนินคดีแต่แจ้งเพื่อ

คือนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนก่อนถึงวันที่ หก

แต่วันที่หกเนี่ยคือประสงค์จะดำเนินแล้วไงคะ
ก็เลยไปแจ้งในวันที่หก ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมในระหว่างนั้นถึงไม่ประสงค์
คือจะบอกว่าผู้หญิง
คดีข่มขืนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย อืม
เคสเนี่ยมีปรากฏเป็นคดีสักแค่สิบ
ที่ไม่ปรากฏที่บอกว่าคดีข่มขืนทำสถิติมา

แต่คนเลือกที่จะดำเนินคดีมีแค่นั้น
เพราะว่าถามว่าดีด้ายืนยันมาจากอะไร

แม้แต่คดีนี้ที่พอมาออกมาเปิดโปรง
ปุ๊บ น้องคนนี้นางสาวเอนะคะที่ดำเนินคดีอยู่
ที่ทำเรื่องให้อยู่ตอนนี้
หลังจากข่าวออกไปปุ๊บ พรั่งพรูเลยค่ะ

พลูกันเข้ามาเลยกว่าค่ะว่าเขาก็เคยโดนเขาก็เคยโดน
นิด้าทำการบ้านถามหมดทุกคนว่า
เพราะอะไรถึงไม่ไปแจ้งความ
คือพี่คะหนูก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไง
หนูจะไปทำยังไงแล้วหนูจะเอาอะไรไปแจ้ง
เหมือนอย่างขนาดน้องเนี่ยที่นิด้าคิดว่า
มีพยานหลักฐานตามสมควรแล้ว ครับ
คนทนายก็ช่วยรวบรวมแล้ว
คนยังถามเลยจริงเหรอมันอะไรยังไง
กับแล้วกับคนที่ถูกทำแล้ว
ไม่ได้มีกุญสือให้ความคำแนะนำให้ความช่วยเหลือ
อยู่ดีๆ ไปถึงคำถามสมมุติว่า
ตำรวจถามมาไหนหลักฐานล่ะไหนอะไรยังไง

เขาการที่เขาถูกข่มขืนมาแล้วจะต้องไปหาอีก
แล้วจะต้องหาอะไรหาอย่างไร
ค่าใช้จ่ายอย่างไรสิ่งที่จะต้องเจอจบดีกว่าไหมคะ?
จากสิ่งที่น้องผู้เสียหายบอกเล่าพฤติกรรมตอนที่เจอก็คือ
ครั้งที่สองนะที่ไปนะยี่สิบสี่กันยายน
หมอให้เข้าไปแค่สองต่อสอง

ล็อกหรือเปล่าอันนี้นิด้าคงยืนยันให้ไม่ได้นะคะ
แต่ว่าน้องก็มีกล่าวอ้างว่าน่าจะล็อก

หลังจากนั้นหมอก็ใช้วิธีการตรวจต่างนานา
ซึ่งตรงนี้น้องไม่สามารถเห็นทางบริเวณด้านล่างของน้องแล้ว

คือจะบอกว่าในการที่อยู่บนเตียงตรวจสูตินะคะ
บางสถานที่ที่นิด้าก็เคยไปตรวจ นะคะอืม
ผู้หญิงก็ไปตรวจตามอายุไขนะคะ
บางที่ก็จะเป็นลักษณะที่เอียง อ่า

แต่ว่าที่นี่จะเป็นลักษณะนอนราบ นะคะ อืม
ถามว่านิด้ารู้ได้ไงอยู่ในห้องเหรอ?

ทุกคนที่ติดต่อเข้ามา ยี่สิบสามสิบ คนบอก

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านึกถึงภาพ

การที่จะมามองผ่านมาเพื่อเห็นตรงเนี้ย
ว่าเออเห็นอันนู้นอันนี้ชัดเจนมันไม่ได้อยู่แล้วแหละ

ก็เลยต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่ง

ค่ะ คือที่การที่เขาตัดสินใจว่าจะจะสักในสักพักหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ จริง ๆ แล้วเขาคงจะแน่ใจในตั้งแต่ที่เขาออกมาจากห้องนั้นแล้วแหละ
เพียงแต่ว่าในสิ่งที่เขาลังเลเนี่ย
เป็นการลังเลในลักษณะที่ว่าเขาควรจะดำเนินคดีดีไหม
หรือไม่ควรจะดำเนินคดีนะคะ
การที่ว่าเขาจะต้องดำเนินคดีเขาจะยุ่งยากเพียงไหน

กับการที่ว่าแล้วแล้วสุดท้ายแล้วอะ
แล้วในเมื่อคุณคิดอย่างนั้นตั้งแต่ตอนต้นแล้วตอนหลังคุณตัดสินใจทำไม
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเขาเขาทุกข์
คุณอย่าไปว่าแบบเรื่องนี้มันเรื่องแค่นี้เขาทุกข์อยู่อย่างนี้
สุดท้ายแล้วเขาต้องไปพบจิตแพทย์
มีหลักฐานมีประวัติในการรักษาตัว
มีใบรับรองแพทย์แพทย์จากจิตแพทย์ ครับ
ให้ยามากินกินยานอนหลับตลอดนอนหัวค่ำตลอด
เนี่ยนิด้าติดต่อเขาถ้าเลยช่วงหัวค่ำไปแล้วคือเขาก็กินยา

ผมฟังจากที่ทนายนิด้าให้ข้อมูล กับสื่อมวลชนนะนะ ค่ะค่ะ ค่ะ

ตอนนั้นไม่อยู่ในสถานะที่จะขัดขืนได้

คือมันมันคงมันคงไม่ได้มีถึงกับขนาดเอามีดมาจี้เอาปืนมาจี้อะไรอย่างนั้นนะคะ
แต่การที่ขัดขืนไม่ได้เนี่ยจริงมันมีหลายเหตุปัจจัยมากนะคะ
จะจากด้วยทางกายภาพของหมอเอง
หรือจากอาวุธหรือจากเครื่องไม้เครื่องมือสิ่งอุปกรณ์ที่เห็นก็ได้
หรือจากคำพูดแม้แต่มันเคยมีคำพิพากษาฎีกาว่าการที่แบบว่า
ถ้าเธอไม่สมยอมโดยดีฉันจะขู่ว่าฉันจะนู่นจะนี่
แค่คำพูดแค่นี้แล้วทำให้เขาคิดได้ไปไกลแล้วคิดว่าเขายอมสงบดีกว่า
นั่น ก็คือถือว่าแล้วยอมให้นอนกระทำโดยดีอืม
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการสมัครใจ ให้กระทำชำเรานะคะ อืม
อันนี้ต้องเรียนให้ทราบด้วย ทีนี้กลับมาในส่วนของว่า
เขาไม่สามารถขัดขืนได้เหรอโซเชียลถามมากมายเลยว่า

ตะโกนร้องอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มีนะ
มันก็เป็นความสงสัยของคนแหละมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะสงสัย
มีแต่เราต้องมาแจ้งทุกเรื่องไหมว่าในขั้นตอนอย่างนี้น้องได้ตะโกน

จริง ๆ พวกนี้ถามว่าเปิดทุกสิ่งทุกอย่างชัดในตรงนี้
นิด้าจะไม่เหลืออะไรทำงานอยู่ในศาลเลย
เราตอบได้แค่ที่ตอบเท่านั้นนะคะ
ว่าในการต่อสู้ดิ้นรนขัดขืนนั้นมีบ้างตามสมควร
แต่ถามให้ลงดีเทลขออนุญาตไม่ตอบนะคะ
แต่ว่าในการที่เขาร้องขอความช่วยเหลือนั้น หรือขอว่าอย่าทำหนูเลยหนูอะไร ลักษณะอย่างเงี้ยมีนะคะ แล้วก็ในการที่ร้องแล้วครับอืม
ถามต่อไปอีกว่าร้องแล้วดังแค่ไหนขนาดไหนทำไมคนไม่ได้ยินไม่ได้มาช่วย
ตรงนี้เป็นเป็น detail ในการต่อสู้คดีด้วย
เอาเป็นว่ามีการพยายามที่จะขอร้อง

แต่รายละเอียดขอให้ไปอยู่ในสำนวน

หมออายุประมาณ ห้าสิบสอง ปีค่ะ

พอเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาเยอะ

ล่าสุดบอกว่ามีผู้หญิงที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่ปฐุมธานี

ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบเก้าปี
ตอนเกิดเหตุ ยี่สิบเก้า ตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด
แสดงว่าสองปีมาแล้วเหรอ อืม ค่ะ เออใช่ปีกว่าเกือบสองปี เขาหลังจากข่าวออกไปต้องเรียนให้ทราบว่า อ่า
นิด้าไม่เคยพูดชื่อหมอไม่เคยพูดชื่อคลินิกไม่เคยอะไรเลย
ตั้งแต่วันแรกเลยติดต่อเข้ามา
พยายามหาเบอร์ทนายนิด้าจนติดต่อเข้ามา
พี่คะคลินิกนี้ใช่ชื่ออันนี้ไหมใช่หมออันนี้ไหม

ทำไมคะน้องเป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับในคดี
คือถ้าใช่เนี่ยหนูเคยไปรักษาที่นี่
แล้วคือหนูก็เคยโดนอย่างในข่าวคือเสียงสั่นเครือมาเลยค่ะ

นั่นแสดงว่ามีอีกคนนึง มีค่ะ

แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางหมอสูตินารีแพทย์ด้วยว่า

การตรวจเขาเขามีขั้นตอนยังไงต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนอะไรยังไงบ้าง

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ
สูตินารีแพทย์นะครับเพื่อให้ท่านให้ความรู้ว่า
การตรวจภายในของคุณสุภาพสตรีเนี่ย
ตามขั้นตอนตามปกติแล้วเขาต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์

ครับ ครับสวัสดีครับภาคภูมิครับ
ครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยว่า

เรื่องของคดีความของคุณหมอที่นครสวรรค์กับคนไข้

เพื่อความรู้ด้านการตรวจภายในของสูตินารีแพทย์นะครับคุณหมอครับ

อย่างตามขั้นตอนตามปกติมาตรฐานของเขาแล้วเนี่ย
ภายในห้องต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงครับคุณหมอเวลาไปตรวจ

ก่อนที่จะตรวจภายในที่สำคัญที่สุดก็คือ
จำเป็นต้องอธิบายให้ผู้ป่วยครับ
ทราบว่าจะทำการตรวจอะไรบ้าง
และให้ผู้ป่วยเป็นคนตัดสินใจว่าจะตรวจครบแบบนั้นหรือเปล่านะครับ
คือโดยปกติเนี่ยการตรวจภายในจะตรวจในห้องที่มีความสว่างนะครับ

บางห้องเนี่ยจะมีการติดตั้งเครื่องมือ
เพื่อทำให้ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
ก็คือเครื่องที่เรียกว่าอัลเตอร์ซาวน์นะครับ

ก็เวลาจะตรวจจะต้องหลีไฟ
จะต้องหลีไฟในห้องให้มืดลง
เพื่อจะเห็นภาพในจอภาพชัดเจนขึ้น

จะต้องมีไฟพกมีส่องสว่างอยู่บ้างนะครับ

คุณหมอครับขออนุญาตเราหรี่ไฟลักษณะเหมือนกับเวลาที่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
รับการตรวจภายในแล้วเนี่ยการตรวจภายในก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ผู้ป่วยอาจจะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคลุมอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการตรวจนะครับ
แล้วก็ขึ้นนอนบนเตียงที่เรียกว่าเตียงขยั่ง
มันจะมีมีมีขย่างขึ้นไปเพื่อพาดขานะครับเพื่อให้สะดวกในการตรวจ
แล้วก็จะต้องคุมผ้านะครับคุมผ้า ให้หมดให้มิดชิดอืม
เหลือเฉพาะช่องที่ตรวจเท่านั้น
ที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีผู้ช่วยพยาบาลนะครับที่เป็นผู้หญิงอยู่
ไม่ว่าคุณหมอจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ช่วย จะต้องเป็นผู้หญิงครับอืม

ครับไม่มีผู้ชายอยู่ต่อได้นะครับ
นอกจากว่าในบางกรณีที่คุณหมออาจจะอนุญาตให้สามีเข้ามาดูด้วยในบางเรื่องนะครับ
ผู้ช่วยพยาบาลกำหนดไหมฮะว่าต้องกี่คนหรือว่าอย่างน้อยต้องหนึ่งคนขึ้นไป
อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับเพราะว่าโดยปกติเวลาเราตรวจเนี่ย
บางทีเราก็ต้องการเครื่องมือโน้นเครื่องมือนี้ ผู้ช่วยก็จะเป็นคนหยิบเครื่องมือให้เราครับ
เพราะคุณหมอเนี่ยจะโดยปกติเนี่ยมักจะนั่งตรวจนะครับ
ส่วนใหญ่จะนั่งตรวจนะครับเพื่อความสุภาพ
แต่บางครั้งบางคราเนี่ย ตอนที่จะต้องคลำมดลูกหรือคลำอะไรต่างๆ
อาจจะต้องยืนขึ้นนะครับ
แพทย์ก็จะนะครับเรียกว่าส่องไฟไปดูที่อวัยวะด้านนอก
ก่อนว่ามีแผลมีอะไรมีเนื้องอกมีอะไรต่างไหม
ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะค่อยสอดเครื่องมือเข้าไปในช่องคลอด
เพื่อถ่างขยายให้เห็นปากมดลูกซึ่งอยู่ภายใน
ในรายที่จะตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกแพทย์ก็จะป้ายเนื้อเยื่อ
ใช้ไม้ป้ายเนื้อเยื่อบริเวณปากมดลูกเอาไปให้ผู้ช่วยทาลงบนแผ่นกระจก
หรือใส่ในน้ำยาเพื่อไปตรวจต่อ
อันนี้ก็เป็นอันว่าหมดการตรวจอันนี้เขาจะเอาเครื่องมือออกครับ ครับ
เครื่องมือที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะมีขนาดที่เหมาะสม
ไม่ใช่ว่าใส่ใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไป
เขาจะทำให้ผู้ป่วยเกิดความที่เขาเรียกว่าสุขสบายนะครับ
ครับคุณหมอครับตัวเครื่องมือที่จะต้องใส่เข้าไป
เพื่อตรวจภายในของผู้ที่มาตรวจเนี่ย
ต้องใส่ถุงยางอนามัยไหมครับ?
ไม่ต้องครับถ้าเป็นเครื่องตรวจธรรมดาเนี่ย

เครื่องมือพวกนี้จะผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย
ทุกครั้งก่อนจะใช้งานนะครับ
หรือว่าบางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะใช้เป็นเครื่องมือที่เป็นพลาสติก

อันนี้เพื่อการไม่ติดเชื้อนะครับ
เพื่อการป้องกันการติดเชื้อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง
เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเหล็กใช้ถังช่องคลอดนี้

เพราะหลังจากใช้แล้วก็จะนำไปฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดอีกครั้งก่อนมาใช้ใหม่ มี
แล้วมีตัวไหนไหมฮะที่มันต้องใส่ต้องใช้
คืออย่างนี้ครับโดยปกติการตรวจภายในพอหลังจากนั้นแล้ว
แพทย์ก็จะใช้นิ้วมือสอดไปภายในช่องคลอด
เพื่อคลำมดลูกในขณะที่มือหนึ่ง
อาจจะอยู่ทางหน้าท้องเพื่อคำให้เห็นว่า
มดลูกมันโตหรือมันเล็กเรามีพังผืดมีถุงน้ำอะไรไหม
ใน กรณีแบบนี้คือก็เรียกว่าการตรวจภายในแบบธรรมดาครับ
แต่ทีนี้ในกรณีที่มีการสงสัยว่าเช่น
สงสัยคนไข้มีการปวดท้องคนไข้แท้งบุตร
หรือคนไข้อาจจะมีเนื้องอกอะไรต่างเนี่ย
แพทย์อาจจะทำการตรวจอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอด

คนไข้จะต้องกลั้นปัสสาวะเอาไว้เพื่อให้มีน้ำในกระเพาะปัสสาวะ
ซึ่งคนไข้หลายคนก็จะไม่ค่อยสะดวก
ขณะเดียวกันการตรวจอุลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเนี่ย
ภาพที่ได้จะชัดเจนแล้วก็แม่นยำกว่า
ในปัจจุบันเนี่ยถ้าคนไข้ไม่ใช่สาวโสด
ที่ไม่ได้ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ย
เราจะตรวจภายในโดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์

ไอ้ตัวหัวตรวจเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแท่ง
แท่งก็อาจจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ

เนื่องจากว่านะครับมันจะเป็นเหมือนแท่งยางกับพลาสติกหุ้มพวกนี้
ซึ่งภายในจะมีเครื่องมือส่งสัญญาณเป็นคลื่นเสียง

ไอ้อันเนี้ยมันต้องใช้คนนึงก็ต้องไปใช้คนต่อไปเรื่อยๆ
และอันนี้เนื่องจากมันเป็นเครื่องมือซึ่งค่อนข้างจะซับซ้อน
เพราะฉะนั้นจะไปฆ่าเชื้อโดยวิธีอื่นไม่ได้ครับ

ฉะนั้นวิธีการป้องกันการติดเชื้อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งก็คือ
แพทย์จะต้องใช้ถุงยางอนามัยที่มีคุณภาพดีนะครับ
ไม่หมดอายุสวมใส่ครับ
เพราะไอ้เครื่องมือตัวนี้ไม่ใช่ว่าใช้แล้วทิ้งด้วย

ก็เลยต้องใช้ถุงยางอนามัยใส่เอาไว้

เป็นมาตรฐานที่แพทย์ทุกคนจะทำแบบนั้นทุกโรง พยาบาลครับครับ

เรื่องของเครื่องมือตรวจอันตราซาวน์ภายใน

คุณหมอครับทีนี้การนอน

ถ้าเรานึกดูครับมันจะเป็นเตียงนอนเนี่ยนะครับ
ตรงสะโพกมันจะอยู่ตรงขอบเตียงพอดี
แล้วก็จะชันขาขึ้นถูกไหมครับ
ผู้ป่วยนอนก็จะมีหมอนหนุนศีรษะนะครับ
โดยปกติแล้วแล้วแต่โรงพยาบาลว่า
จะมีผ้าปิดตาผู้ป่วยไหมนะครับอันนั้น
และผู้ป่วยก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอว่า
จะไม่ปิดตาก็ได้หรือปิดตาก็ได้
นอนราบไปเลยหรือว่าต้องหรือว่าเอียงตัวขึ้นมาสี่สิบห้าองศา
นอนราบครับนอนราบและชันขาขึ้นพอนึกออกไหมครับ
นอน ราบโอเค ครับ นอนราบชันขาสองข้างขึ้น
แล้วก็เขาก็เรียกว่าแยกหัวเข่าสองข้างออก
เพื่อให้สามารถตรวจภายในได้ครับ
คุณหมอครับขออีกหนึ่งคำถาม
ทีนี้เราจะสามารถทราบได้อย่างไร

ระหว่างการตรวจปกติกับการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
หรือถูกลักษณะแบบ เกินเลยแทะโลมหาเศษหาเลยอะไรอย่างนี้
ครับคือดังที่เรียนให้ทราบแล้วว่า
ผู้ป่วยจะต้องรู้เนี่ยนะครับว่าการตรวจมาตรฐานนั้น
แพทย์จะต้องมีผู้ช่วยพยาบาล
หรือพยาบาลที่เป็นผู้หญิงอยู่ด้วยเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคน
ครับ นะครับนะครับ อันนั้นเป็นประโยชน์สองอย่างคือหนึ่ง
สามารถช่วยเรื่องเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือได้
ตอนคนไข้จะลุกเนี่ยหลังจากแพทย์ตรวจเสร็จ
และแพทย์จะต้องออกจากนอกห้องไปก่อนนะครับ
ก่อนที่ผู้ช่วยจะยกผู้ป่วยขึ้นมานะครับ
เพราะว่าแพทย์ไม่มีหน้าที่ที่จะดูตอนนั้น

นี่วิธี การดูง่ายนิดเดียวครับอืม
เรามีสิทธิ์ที่จะขอไม่ให้ปิดตาเราครับ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไม่ปิดตาเนี่ย
เราก็จะเห็นหมดว่าคุณหมอหรือผู้ช่วยกำลังทำอะไรอยู่
และโดยปกติแล้วก่อนที่แพทย์จะทำอะไรอย่างว่าตัวอย่างเช่น
เราจะใช้เครื่องตรวจอัลเตอร์ซาวน์นั้นเพื่อใส่เข้าไปภายในของผู้หญิงเนี่ย
เราต้องยกให้ดูว่าเรากำลังใส่อะไรอยู่ นะครับ อื ม

เราก็ต้องให้ผู้ป่วยดูว่านี่เป็นเครื่องมือใหม่นะ

ก็ต้องมองกันต้องดูกันต้องบอกกันให้ชัดเจนประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือตามระเบียบเนี่ยนะครับในการตรวจภายในเนี่ยนะครับสูตินรีแพทย์ได้รับการสอนมาตลอดว่า
จะต้องอธิบายก่อนให้ดูว่าเป็นอย่างไรโอเคนะตอนตรวจ

ครับผมครับยินดี ขอบพระคุณ ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์สุขระเริกนะฮะ

ทีนี้ทนายนิด้าเดี๋ยวเราคงต้องพักกันก่อน

ช่วงสุดท้ายนะไล่กันต่อเรื่องของเคสล่าสุด

แล้วก็คำถามหนึ่งที่ผมว่าคนก็สงสัยอยู่

แล้วแชทไลน์ที่ไปคุยกับเขา
แล้วเขาโอนเงินมาสามแสนอะไรพวกนี้เนี่ย

ถ้าถูกข่มขืนจริงอะไรจริง

เรียกทำไมเอาสามแสนเอาไปไหนยังไง

บอกว่านั่นน่ะโอนให้เขานะ
ให้ไปให้พ่อแม่สร้างบ้าน
เขารู้จักกันดีแต่มีจัญญบันทางการแพทย์
สามารถเปิดเผยได้แต่ว่ารู้ดีว่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาเหลือน้อยมากนะฮะยังไงคราวหน้าเดี๋ยวคงต้องเชิญมาคุยกันใหม่ทนายนิด้า สุดท้ายเนี่ยหมอเขาบอกว่าเงิน สามแสนก็ให้ไปสร้างบ้านเขารู้ดีว่าคนไข้เป็นยัง ไงแต่มัน เปิด ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เผยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ตกลงไม่มีลับลมคมในอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมระหว่าง สองคนนี้ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องของคดีที่ ถูก กระทำ จริงๆยืนนอนยันเลยค่ะถูกต้องค่ะ

สู้ได้ค่ะนิด้าเต็มที่ค่ะ
แม้ว่าหลักฐานจะมีเท่าที่มีนะขณะนี้หรือว่ามีอะไรเด็ดมากกว่านี้ไหม
เอ่อทุกอย่างบอกตามตรงเลยว่าทุกอย่างเป็นพยานแวดล้อมหมด
แต่นิด้าจะรวบรวมให้เยอะที่สุดและดีที่สุดค่ะ
ครับรายละเอียดต่างความคืบหน้าต่างตามต่อครั้งหน้านะครับ

โอเคค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
เดี๋ยวท่านตามความคืบหน้าและรายละเอียดข่าวนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมไปสมทบด้วยนะฮะวันจันทร์หน้าคุณจอมขวัญมานะครับ